ต้นสายปลายเหตุของเรื่องเป็นยังไงแต่ว่าทำไมถึงทำกับลูกค้าแบบนี้
พนักงานของห้างดังห้างหนึ่งค่ะไปผลักคุณป้าจนล้มกลางห้าง
กลายเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ถูกแชร์ต่อกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
โอ้โหมีเรื่องอะไรกันฮะ
พี่บุ๊คคือตอนนี้ยังไม่ทราบจริงนะคะว่าต้นสายปลายเหตุของเรื่องเนี่ย
ก่อนที่จะมากลายเป็นคลิปนี้ภาพนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
แต่ที่แน่เนี่ยคือคลิปคลิปหนึ่งภาพภาพหนึ่งเนี่ย
มันสามารถแปลความหมายได้เป็นหมื่นเป็นล้านความหมายถูกไหม
แต่ชาวเน็ตเนี่ยเขาตีความหมายความหมายคล้ายกันเลยว่า
คุณไปทำกับป้าแบบนี้ได้ยังไง ถึงยังไงก็แล้วแต่คุณไม่ควรที่จะไปทำกับคนอื่นแบบนี้ครับ
เสื้อแดงน่าจะเป็นพนักงานร้านอาหารร้านหนึ่งอะเนาะ
ใช่ นี่แหละค่ะแล้วปรากฏว่าพอผลักล้มแล้วชี้นิ้วด่าด้วยนะคะ ใช่ฮะ
ต้นเรื่องคือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
คิมนิกซิกเนเจอร์นะคะเขามีการเอามาโพสต์ไว้
พร้อมกับบอกว่าณห้างดังย่านรังสิตนะคะ
ฟังความทั้งสองด้านก่อนลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า
แต่ลูกค้าคือคนสำคัญ
งานบริการต้องอดทนอดกลั้นอย่างมากถึงมากที่สุด
เราสามารถใช้กฎหมายได้ถ้าหากว่าถูกกระทำ

เกิดขึ้นในร้านโดนัทชื่อดังแห่งหนึ่งย่านรังสิตค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะคะ
เล่าให้เราฟังบอกว่าเอาคร่าวนะ
ตอนนั้นพนักงานกำลังจัดของให้ป้าลูกค้าคนนี้

แล้วคล้ายกับว่าจะจัดผิดหรือจัดไม่สวยนั่นแหละค่ะ

พนักงานก็เลยได้เอ่ยคำขอโทษไปแล้วสามรอบ

ก็ยังเดินกลับมาด่าซ้ำอีกถึงหลังร้าน
หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปนะคะ

ปกติพนักงานคนนี้พูดจากับลูกค้าดีมาก
แสดงว่าเจ้าของคลิปเนี่ยไม่ใช่ทางคุณป้า

แต่ก็รู้เหตุการณ์คร่าวอย่างที่คุณรสลิน

พนักงานจัดไม่สวยก็เลยให้จัดใหม่
แล้วป้าก็ตำหนิติเตียนนะครับ

บอกว่าสงสารพี่พนักงานเหมือนกันนะครับ
ก็พี่พนักงานคงรู้ตัวแหละว่าคงต้องออก

เพราะว่าทำแบบนี้ก็คงถูกลงโทษเหมือนกัน

เพราะปกติพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทางเจ้าของบริษัทหรือว่าผู้ประกอบการ
ส่วนใหญ่ก็จะออกมาชี้แจงลักษณะ
คือให้พักงานให้ออกนะคะ
พนักงานอาจจะรู้ตัวก็เลยเหมือนแบบ

ไม่ต้องรอให้ผู้ประกอบการมาไล่ออกนะ
ส่วนคุณป้าก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
เรื่องแบบนี้ฟังความสองด้าน

เห็นคุณป้าบอกจะเอาใบรักษาจากโรงพยาบาล